ว่าเรื่องนี้ต้องมีคำตอบค่ะ
ญาติคนไข้เขาไปร้องเรียนผ่านทางเพจเฟซบุ๊กนึงบอกว่า

พาคนไข้ที่ประสบอุบัติเหตุมีอาการเลือดข้างในสมอง
คุณผู้ชมดูสิ่งที่เกิดขึ้นตอนที่คนไข้ดิ้น
เพราะว่าเขาอาจจะเจ็บหรือเขาอาจจะอะไรอย่างนี้ค่ะ
เวรเปรย์มีอาการอย่างไรคุณผู้ชมดูนะคะ

นี่ไง อุ้ยเมื่อกี้ตบหัวใช่ไหม
แล้วเขายิ่งแบบว่าอาจจะแบบเจ็บอุ้ยเนี่ย
คือ ใช้ไหล่ ใช้ไหล่เนอะไหล่กระทุ้ง

คือบางคนบางคนเป็นคนกลัวที่แคบอะไรอย่างนี้
มันเป็นอุโมงนะต้องเข้าไปครึ่งตัวนะ มันเป็นอุโมงค์แคบๆ ดังๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันต้องอยู่ในนั้นนานนะคะ
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือคุณทำแบบนี้เนี่ยยังไม่จบอีกเหรอ
คุณทำอย่างนี้กับคนไข้ได้เหรอเขาประสบอุบัติเหตุมาใช่ไหมอุ้ยนี่
กระชากขาเหมือนกับให้นอนนิ่งดึงแขนเอาไว้เพื่อให้จะได้อยู่นิ่ง
แต่คนไข้ก็แบบดิ้นไปดิ้นมา

ไม่รู้ว่าโอ้
นี่ดึงแขนเขาไว้อีกแล้ว
ไม่รู้ว่าจะด้วยอารมณ์โมโหหรืออารมณ์อะไรยังไง
แต่คือเนี่ยทุบไม่หยุดเลย
ญาติคนไข้บอกไม่โอเค
ขาคนไข้เนี่ยเห็นไหมคะว่าเขาถูกมัดเอาไว้แล้วอะค่ะ
ตอนแรกเนี่ยแรกพอเข้าใจได้ว่า
เพราะคนไข้ดิ้นก็ต้องจับจับขาจับแขนให้เข้าที่เข้าทางแหละ
ได้เข้าอุโมงได้แต่หลังมันเหมือนไม่ใช่ค่ะ
เพราะจังหวะเมื่อสักครู่นะคนไข้ไม่ดิ้นแล้วอะ

แล้วก็ตีบริเวณหว่างขาคนไข้หลายต่อหลายครั้ง

เอาคลิปมาโพสต์ไว้แล้วก็เขียนข้อความบอกว่า
ขอฟังคำชี้แจงจากโรงพยาบาลหน่อย
เป็นโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรชบูรณ์นะคะ

แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงในโรงพยาบาล
คนไข้เกิดอุบัติเหตุมา

ทำให้คนไข้มีอาการดิ้นทุรนทุราย

เบื้องต้นเนี่ยโรงพยาบาลออกมา

คลิปนี้เป็นคลิปเก่าที่เกิดขึ้นเมื่อ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา

อายุห้าสิบปีประสบอุบัติเหตุขี่มอเตอร์ไซค์
แล้วก็มารักษาตัวที่โรงพยาบาลหล่มศักดิ์

หมอสั่งให้ให้ยาระงับอาการบาดเจ็บแล้วก็มัดผู้ป่วยไว้แล้ว

แล้วก็ดิ้นรนอย่างรุนแรงจนเชือกที่มัดล็อกตัวไว้เนี่ยขาด
เจ้าหน้าที่เลยต้องให้พนักงานเวรเปรย์คนนี้
ช่วยควบคุมให้คนไข้อยู่ในอาการสงบ
จากภาพมันคือการกดตัวคนไข้ไว้ไม่ให้ดิ้น
ภาพอาจจะดูไม่นุ่มนวลไม่เหมาะสม
เหมือนเป็นการกระทำความรุนแรงกับคนไข้
ซึ่งโรงพยาบาลหล่มศักดิ์สอบสวนแล้วก็ว่ากล่าวตักเตือน

แต่ย้ำว่าไม่ได้มีการกระทำรุนแรงเกินไป

จังหวะนี้คือจังหวะนี้ทุกคนเขาสงสัยกันว่า
คนไข้ก็ไม่ดิ้นคุณทุบอะไรตรงเนี่ยตรงหว่างขา

แต่เขาบอกเนี่ยทุบหลายครั้งด้วย
เขาบอกว่าไม่ได้มีการทำรุนแรงเกินไป

ส่วนคนไข้ในคลิปก็ปลอดภัยดี
ไม่ได้มีอาการข้างเคียงทางสมองนะคะ
ไม่ได้ทำรุนแรงเหมือนที่ปรากฏในภาพ

เอ๊ะยังไงนะงงนะ